ไปดูกันต่อที่ข่าวของดีเจพลากุ้งกันหน่อยนะคะ
สำหรับคนคนนี้บอกเลยว่ามีเรื่องมีงานเข้ามาเรื่อยเลยนะคะ
กับพี่ดีเจผ้ากุ้งล่าสุดเนี่ยก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลยังไม่จบไม่สิ้นกันนั่นเองค่ะ
เพื่อไปไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีค่ะหลังจากที่พี่พระกุ้งนะคะ
ยื่นฟ้องคู่กรณีเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกล้วยทอดค่ะ
คือเขาเคยตั้งใจทำร่วมกันเมื่อสองปีที่แล้วนั่นเองนะคะ
ก็ไก่เกลี่ยกันในข้อหาช่อกงเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะ
ซึ่งได้มีการเซ็นสัญญาและโอนเงินไปให้คู่กรณีจำนวนหนึ่งล้านบาทตามที่ตกลงแล้ว
แต่หลังจากนั้นกลับไม่ได้ผลกำไรในส่วนแบ่งตามที่ตกลงกันไว้เลยค่ะ
ตลอดจนทางหุ้นส่วนรายดังกล่าวนั้นก็หยุดผลิตสินค้าไปโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้านะคะ
เจ้าตัวก็พยายามติดต่อสอบถามไปแล้วแหละ
พร้อมจะขอคืนเงินที่ลงทุนไปหนึ่งล้านบาท
แต่ก็กลับโดนบ่ายเบียงและไม่ทำตามสัญญา
นำมาสู่การฟ้องร้องในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ในสัญญาเนี่ยต้องบอกว่าจะแบ่งเงินกันอะไรอย่างนี้ด้วยนี่
ปรากฏว่า สอง ปีที่ผ่านมา ผมไม่ได้เงินจากการขายขนมยี่ห้อเลยแม้แต่บาทเดียว
อาจจะบอกผมโง่ก็ได้ผมโง่แล้วกันตรงเลย
คือผมแบบผมก็ไม่ค่อยได้ตามครับแล้วก็แบบว่า โดนเลยโดนเลย
เราติดต่อเขาไปยังครับว่า ติดต่อแล้วติดต่อแล้วเมื่อประมาณหกเดือนห้าหกเดือนที่แล้ว
ไก่เกลี่ยบอกว่าไปนั่งเจอกันแล้วบอกว่าเฮ้ยเอาไงวะ
เขาบอกว่าเขาจะใช้ห้าแสนประมาณนั้นตอนนั้นนะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเราก็พาเขาไปลงบันทึกประจำวันหลังจากห้าเดือนวันนั้นถึงวันนี้
ไม่มีโทรศัพท์แม้แต่สายเดียวมาถึงผม ไม่ได้เลย จนจนจนจนผมต้องบอกฟ้องละพี่
ต้องฟ้องละถ้าคิดก็คิดว่าอาจจะไม่เต็มจำนวนคิดว่าช่วยกัน
ยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงเขายังไม่ได้บอกอะไรมา
โอ้โหคดีแบบนี้ฟ้องร้องกันอีกนานนะคะกว่าจะได้เงินกลับคืนมา

ได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จริงนะ